สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คือจีบกันนานไหมกว่าที่จะมา
สักวันหนึ่งนี่แหละคุยกันวันหนึ่ง
หยอกบ้าเหรอ วันเดียวน้อยไป
ก็สักเดือนนึงอะไรอย่างงี้ พี่

ใส่อะไรเหรอ ใส่ใจและใส่ความรัก

ไปฟังเรื่องเขาดีกว่า เรื่องนี้มันมากจริงๆ
เรื่องนี้ชื่อว่าได้ผัวนาทีฉุกเฉินค่ะ
ออกไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย

ค้างค่าเช่ามา สามสี่ เดือนละ
นี่จะเข้าเดือนที่สี่ละยังไม่จ่ายเลย

โถเจ๊เจ๊ก็พูดมาได้
ช่วงเนี้ยทางการเขาประกาศเคอร์ฟิวตอนสี่ทุ่ม
แล้วเนี่ยก็เย็นมากแล้วเจ๊
เอ๊ะจะให้ฉันย้ายไปอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ
จะย้ายไปอยู่ไหนก็ตามใจเองสิ
งั้นถ้าตามใจฉัน ฉันอยู่ต่อที่นี่นะจ๊ะ

งั้นฉันกับลูกอยู่ที่นี่แหละจ้ะไปลูกแล้ว เออ ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่จ่ายค่าเช่าเลยแกต้องย้ายออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่สนใจหรอกเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรอะไม่จ่ายค่า เอ้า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
เบื่ออะไรอะ เอ้าก็งานก็ไม่มีทำเงินก็ไม่มีใช้
แล้วคืนนี้ฉันกับลูกจะไปซุกหัวนอนอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ก็ใกล้เวลาเคอร์ฟิลล์แล้วอะ
แกมาช่วยฉันคิดสิว่าฉันจะต้องทำยังไง

ก็คิดไงว่าฉันจะต้องทำยังไงต่อไป

เบาสิ ว่าอยู่

โอ้ฉันก็นึกว่าแกคุยอยู่กับฉันนะเนี่ย

ตอนเนี้ยสถานการณ์กูกำลังย่ำแย่อยู่นะโว้ย

เหรอ สถานการณ์ข้างนอกอาจจะไม่ปลอดภัย
แต่สถานการณ์ภายในหัวใจ
ไม่เคยปลอดคุณเลยอะ
กูจะอ้วก

มีบ้านไหม มีที่ไหม มี

งั้นกูเอา กูก็เอา งั้นรีบมารับตอนนี้เลยด่วนใกล้จะเคอร์ฟิวแล้ว จากพิจิตรตีไปอยุธยาก็แค่ปากซอยรอแป๊บหนึ่งนะคะ
หวานเจี๊ยบ
ได้ผัวนาทีฉุกเฉินเลยกู

รีบมาจ้ะพี่รีบมา มานะ

เย็นๆใจเย็นๆก่อนลมๆ

ปุยปุย

คนนี้ผัวของกู

ส่วนคนเนี้ย ผัวของมึง ชื่อไก่

สวัสดีจ้าพี่ไก่
ผัวกูให้ผมแตกกลางด้วยแหละ
ว่าแต่ให้ดาไปอยู่ที่บ้านแบบเนี้ย
คนที่บ้านเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอจ๊ะ

อุ้ย อุ้ยกูฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
พี่เขามีทั้งบ้านมีทั้งที่
กูกับลูกจะมีที่ซุกหัวนอนแล้วมึง
ขอบใจมากเลยที่ช่วยกู เพื่อนรัก

ไม่ดูเลย มืดมาอุ๊ เดี๋ยวส่องไฟให้ลูก
ขอบคุณจ้า ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ย โอ้ย
ในที่สุดก็ถึงทันเคอร์ฟิวพอดีนะพี่ไก่เนาะ จ้า
ว่าแต่พี่ไก่จ๊ะไหนละจ๊ะบ้านพี่ไก่ที่จะให้ฉันไปอยู่

เดินเดินเดิน มามามามา นี่ประตูบ้านพี่ไก่เอง จ้าจ้า อ๋
เหรอจ๊ะหุยติดมุ้งลวดด้วย
จ้าจันยุงจ้ะ

โอ้ย ไก่เยอะแยะไปหมดเลย สงสัยพี่ไก่เนี่ยน่าจะชอบเลี้ยงไก่ใช่ไหมจ๊ะ

ใช่จ้า นี่ไก่ของพี่ไก่เอง เออ อ๋อ
แล้วว่าแต่บ้านพี่ไก่ที่จะให้ฉันกับลูกไปนอนนะจ๊ะอยู่ตรงไหนหรอ?

ใช่จ้า นอนเฝ้าไก่กัน

นู่นก็ไก่ นี่ก็ไก่ นั่นก็ไก่ โน่นก็ไก่ นี่ก็

อืม
เอาวะ ดีกว่าไม่มีที่นอน
นอนเฝ้าไก่ก็นอนเฝ้าไก่
มาพี่ไก่มานอนกับไก่กัน
พี่อันนี้คือมันฉุกเฉินจริงๆเลยนะ
ไปสิฉันก็ไปเลยแล้วก็มากันเลยบึ่งกันมาเลย

ได้ ขอเชิญป้าดาจากนครราชสีมาค่ะ เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

คนไหนชื่อมาตินยกมือครับ

มาตินผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชาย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

เองก็บอกว่ามึงจีบกันอยู่ได้

เนี่ยมึงรู้ไหมตอนเนี้ยกูเนี่ยไม่มีทางไปแล้วเนี่ย เอ้า

มีแม่ไม้ไหมเองก็ตอบทันเลย

เออ

มันมันความที่ว่าเองต้องการ

เพราะว่าที่เช่าเขาไล่ออกกระทันหัน
แล้วลูกก็ต้อง รีบออกรีบหาโรงเรียนให้ทัน ต้องอยู่อะ

โชคดีได้สามีฉุกเฉิน

อันนั้นก็อะไรก็ได้เหมือนกัน
อะไรก็ได้เหมือนกัน

เขามาถึงปุ๊บก็ไม่กล้ามองเขาหรอก

รีบขึ้นเลยจะเคอร์ฟิวแล้ว อ่า

แล้วคุณตาต่อตามาประสานกันตอนไหนล่ะ

คนไหนผัวกูคนไหนผัวมึง
ไอ้น้องก็บอกว่าคนขับน่ะผัวกู

โอ้โห ใช่เลยดีงาม เขาบอกมีบ้านด้วยมีที่ด้วย

ของเราอยู่ข้างในเดินไปอีกนิดนึง

อ่าไม่เป็นไรสงสัยบ้านอยู่ข้างหลัง

ไก่ที่พี่เลี้ยงเอาไว้ เรา ว่าโอ้ยอ๋อ ดูดี
พอไปถึงปุ๊บก็ถามเขาแล้วไหนอ่า

เขาบอกก็นั่นไงน้องนั่นไงเป็นเพลิงอยู่ตรงนั้น

ตูไม่มีอะไรเลย เราต้องเอาความอยู่รอดก่อนต้องทนเอาไม่เป็นไร ความรู้สึกคือ

คุณเอนั่นแหละ แล้วอีกกี่วัน

นี่จัดบ้านจัดเรือนจัดให้เป็นที่
เป็นทาง ของเราเยอะนะแล้วคุยกันนี่คือแบบก็ค่อยๆสานสัมพันธ์
ถูกไหมเพราะว่ามันก็ไม่เคยเจอเขาเป็นคนยังไงคะใช่
เขาก็ดีนะเขาก็เขาจะพูดว่าเอง เองเองเองกินอะไรไหมเดี๋ยวจะไปตลาดอะไรเงี้ย เอง

แรกๆเองๆก็ค่ะหลังๆก็เนี่ยแหละไทยเดิมเลย

นะครับ อยู่ กันไปแต่บอกว่าป้าดาเป็นคนขยันนะแต่เขาก็ยังดี
ก็ทำมาหากินใช่ป่ะป้าระหว่างที่อยู่กับเขาอะใช่
ใช่ค่ะ เราก็อยู่บ้านว่างๆเราก็อยู่ไม่ได้ไง
ก็เลยอยากขายของเขาก็หาทุนมาให้ ขายก๋วยเตี๋ยว ครับ เออ
แล้วมันไปได้ไหมก๋วยเตี๋ยวเราลูกค้าเยอะไหมล่ะ

อ้าว ทำไมอะ
ก็ตอนแรกอาทิตย์แรกก็ขายได้นะ
คนก็มากินพอตั้งหลังเพื่อนเขามากินบ่อยก็มาแซว
ไอ้ไก่เมียมึงนี่สวยนะอะไรเงี้ย

เขาเซลไปเซลมาก็เชิงไม่พอใจเพื่อน
หลังๆพอหลังๆเข้าก็ ปิดปิดปิด
ใหม่ๆก็แรกๆก็อะทำตามเกรงใจเขา
พอหลังๆพอเปิดปุ๊บเอาอีกเหมือนเดิมอีก
ถึงที่นี่เริ่มมีกินเหล้านะ

เปลี่ยนนิสัยปุ๊บที่นี่ก็เริ่มอารวาสทุบข้าวทุบของ
มันไม่ไหวแล้วเราเราไม่ไหวแล้วล่ะ
เราก็โทรหาลูกสาวว่าไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็พยายามจะทำให้ถึงยื้อให้ถึงสุดท้ายว่า
เราจะได้ไว้ไม่หลอกเพราะว่าพี่น้องเขาก็พากันว่า
เราอะเป็นนักร้อง มายังไงก็มาเพื่อมาหลอกน้องเขา อืม โอ้โห
หลอกหาไอ้บ้านก็ไม่มีให้กูนอนเล่าไก่ยังให้กูหลอก
เอาสมบัติอะไรนึกได้แค่นั้น เพราะคำคำนั้นเองจึงสู่ไงก่อนที่จะ
ถ้าฮึดขึ้นมามาขายก๋วยเตี๋ยวสู้ให้ เขารู้ว่า อืม
ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะถึงเป็นนักร้องได้
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ฉัน ค้าขายฉันหาขายของ ฉันก็ทำมา หากินเป็น

คือตอนนี้ก็คือป้าดาก็อยู่กับลูกสาวละ

ก็ขอบคุณพี่ไก่มากนะครับขอบคุณลุงไก่ที่นะ
เอาเรื่องราวมาถ่ายทอดถือว่าเป็น เล่าสู่กันฟังนะป้านะ แล้วเนาะ มาบอก
แล้วตอนนี้ก็คือทำอะไรคะทำก๋วยเตี๋ยวขายเหมือนเดิม ขาย

มันช่วงสถานการณ์โควิดมันขายไม่ได้อะ

ตกใจพี่เอตกใจ
อย่าไปต่อเลยถ้าไปต่อเราถึงตายแน่ๆ

แต่ดีนะหาความสุขให้เจอบางทีมันก็คลายเครียดได้

ป้าดาจ๋าป้าดามาเกมรับจำนำวันนี้

อยากไปทำทุนอะไรหรือไงอยากไปต่ออาชีพหรือครับ
ใช่จ้ะอยากไปขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม

แล้ววันนี้เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
และนี่ก็คือชุดขายก๋วยเตี๋ยว
เครื่องมือหากินประจำกายของป้าดา
ประกอบด้วยหม้อตะก้อลวกกระบวยตะเกียบชามตราไก่และชามเปล
แม้ว่าจะผ่านการใช้งานมาหลายปี

ว่าแต่อ้าวแล้วที่ขนมาหมดนี่

แล้วป้าดาเขาจะทำมาหากินอะไรล่ะ
ยังไงยังไงก็ไถ่กลับไปให้ได้ดาเด้อ

สอง พูดถึงก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่แล้วนะ
จ้าคุณแม่คุณพ่อจ้า

นี่คือที่หิ้วขึ้นรถกระบะคันนั้นไป

กี่ปีนี่กี่ปีเนี่ย สิบกว่าปีแล้วค่ะ

ไปยังไงก็แล้วแต่นะแต่นางไม่ทิ้งหม้อนางเอาหม้อไปด้วย
ป้าดานี่ก็ดำๆอยู่เหมือนกัน ใช้งานเยอะ ใช้งานเยอะ ฮะ นะเพราะว่ามัน มีกระบวย อันนี้ที่ลวกผักเนาะเออลวกเส้น ต้องไปด้วยกัน ลวกเส้น
หม้อนี่มีความสำคัญกับป้าดายังไงบ้างคะ เขาคือกำลังทุนให้เราเพื่อให้เราได้มีรายได

สี่ร้อยหกสิบบาทค่ะ สี่ร้อยหกสิบเองเหรอ?
ดูหน้าพี่เอป้าดาดูหน้าพี่เอ

ไปดูว่าจะได้ราคาจำนำจากทางรายการเท่าไหร่ครับ

แล้วนี่ก็คือชุดก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ช่วยสร้างรายได้ให้กับป้าดานะคะ

แต่จะมาบอกแล้วบอกว่ามาได้ราคาถูกเธออย่างนี้

ราคาจำนำในวันนี้

อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าไหร่คะ สามพันหรอ สามพัน
สามพัน

ราคาอยู่ที่

ถ้าพอใจนะครับในราคา ห้าพันห้าร้อย นี่

รับ
และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำให้ทางป้าดาไปก่อนเลยนะคะ
แต่ว่าป้าดาจะไถ่ของสำเร็จหรือไม่
และจะได้เงินสะสมไปเท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ

ไม่หึงไม่หวงอะแต่อย่าควงให้เห็น

ขอไลน์หน่อยสิเดี๋ยวเราจะโทรไปคุยงานอย่างนี้
ทีนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวน้ำมีไหม

งั้นผมเอาก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่หนึ่ง
มาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำครับ

แล้วอยู่ในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมา

โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับป้าดานะคะ

ของจำนำก็คือชุดขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะ

ห้าพันห้าร้อย บาทนะป้าดา

หม้อประดาอยู่ใกล้ผมด้วยนะ
ป้าดาจ๋าคำถามไถ่ของข้อที่หนึ่ง
ได้ทราบกิติศัพท์ความหึงหวงของอดีตสามีกันไปแล้ว

ไม่หึงไม่หวงอะแต่อย่าควงให้เห็น
เฮ้ย

ขอไลน์หน่อยสิเดี๋ยวเราจะโทรไปคุยงานอย่างนี้

ไม่มีไม่มี หนูดีกว่าอันเนี้ย อันนี้ หนูนี่สุดๆเลย
หนัก หนูไม่รู้แล้วใครโทรมา

คือใครเปิด speaker มาคุยอะไร

ที่แม่

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้มีอะไร

บอกเลยว่าไอ้ที่มีอยู่หายถึงโคนแน่นอน

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
คำว่าขี้หึงมีความหมายตรงกับสำนวนจีนว่าอะไร
ข้อหนึ่งกินน้ำส้มสายชู

เทคโนซาซี

เช้งเกี่ยวกับจีนจีนไหม
มันไม่ใช่เชงเม้งไม่เกี่ยวอะไรก็หึง
เชงเม้งก็คือตุ๊ดจีนเขาทำบุญใหญ่
แต่ถ้าน้ำส้มสายชู

มันเปรียบเทียบกับอารมณ์

ตอบว่า กินน้ำส้มสายชูค่ะ
นะคะกินน้ำส้มสายชูค่ะ

ถูก

ขี้หึงหรือว่าหึงหวงนั่นเอง
นะนี่ชื่อแปลว่ากิน
ส่วนชู่เนี่ยแปลว่าน้ำส้มสายชู

สมัยราชวงศ์ถังนะฮะมีขุนนางคนนึง

ฮ่องเต้เนี่ยจึงประธานสาวงามให้เป็นรางวัล
แต่ภรรยาของขุนนางอารมณ์ไม่ดี
ขี้หึงเออแล้วก็ไม่ยอมรับ
ทำให้ห้องเต้เนี่ยหัวเสียมากเลย

เธอจะมาหึงมาหวงมามีฤทธิ์มีเดทได้ยังไง
จึงให้ภรรยาขุนนางเนี่ยนะครับเลือกเลยว่า
จะยอมรับผู้หญิงคนนั้นหรือจะยอมกินยาพิษ

สุดท้ายเธอเลือกที่จะกินยาพิษค่ะ
แต่จริงๆแล้วยาพิษนั่นคือน้ำส้มสายชู
เพราะว่าฮ่องเต้ต้องการลองใจภรรยาคนนี้เท่านั้นเอง
เรื่องราวนี้จึงทำให้เกิดการกินน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะ
เป็นตัวแทนของการแสดงความโรแมนติก และก็ความหึงหวงนั่นเอง
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะรับเงินไปเลย ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ดา มีคนเคยบอกไหมว่าป้าเป็นคนพูดเก่ง
พูดแถวบ้านเขาบอกว่าปากกันทุกคนเลยด่าเขา

ไม่แล้ว พูด เก่ง ล่ะพูดเก่งแบบพูดเยอะๆ ด่า ฮอด ลูกค้า

ป้าดาจะเหมาะกับคำนี้นะ ทำอะไร

พูดเป็นต่อยหอยนี่จะเอาไว้แกงหรือว่าขาย

แต่ป้าเคยได้ยินใช่ไหม เคยได้ยินจ้ะ
นะครับมันมีความหมายว่าอะไรนะ
เหมือนพูดชอดชอดชอดชอดพูดไม่หยุดอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นนะฮะเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สอง

พูดเป็นต่อยหอยมีที่มาจากหอยอะไร
ข้อที่หนึ่งหอยนังรม
ข้อที่สองหอยแมลงภู่
ถ้าเป็นหอยจูบนี่ที่ตอบเลยด้วยนะ
หอยนางรมนี่ที่เห็นดูตามโทรทัศน์นี่

พออยู่ตามโขดหินปุ๊บเนี่ยคนที่ไปเอา
เขาจะต้องมี สิ่ว กับค้อนไป อุปกรณ์แงะ

วิเคราะห์วิเคราะห์ดีอะ
ถ้าหอยแมลงภู่มันจะเป็นยวงยวงมันต่อยไม่ได้ใช่ไหม

หอยนางรมอร่อยกว่าหอยแมงภู่กูว่าหอยแมงภู่
เอ้ย
มันต้องเป็นอย่างนี้ หอยนางรมค่ะ ตอบว่า
ข้อหนึ่งหอยนางรม เป็นคำตอบที่
พูดเป็นต่อยหอยจริงๆเลยนะป้าดา
แล้วโดยเฉพาะลีลาการวิเคราะห์เนี่ย
จะหอยไหนก็ชิดซ้าย

ก็จะไถ่ชุดก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านได้สำเร็จ
เรามาลุ้นกันเลยครับ

มาคือข้อมูลที่เป็นคำตอบจริงเลยนะครับ
ก็คือหอยนังรมเนี่ยมันเป็นหอยที่จับอยู่ตามก้อนหิน
เวลาที่จะเอาตัวหอยออกมาเนี่ยนะฮะจากก้อนหินเนี่ย
มันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่จะใช้ต่อยเขาเรียกว่าต่อยหอยออกมา
เสียงมันก็จะดังอยู่เรื่อยตลอดเวลา

ครับ ตอบถูกทั้งสองข้อเลยนะคะ
รับเงินไป หนึ่งหมื่น บาท

ถ่ายของสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้นะ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามนะฮะ
ป้า ตอนนี้ขาดเงินทุนอีกเท่าไหร่ถึงจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ จ้า
ตอนนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยมีก๋วยเตี๋ยวอะไรอีกบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยมีก๋วยเตี๋ยว

แล้ว ไอ้ที่มีไม่กินกินของไม่มี
แต่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่นิยมมากๆ

แต่ว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวประจำถิ่นมีชื่อเสียงมากๆเลยนะ
คะ แต่ หนูไม่เคยเห็นเลยเชื่อไหมนี่เออ ใคร
นี่ครั้งแรก ปกติก๋วยเตี๋ยวอะจะต้มยำก็ต้มยำไปนะ เหรอ
เย็นตาโฟก็เย็นตาโฟไปเนาะ ครับ

แต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟพี่นึกออกปะ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

ข้อที่หนึ่งโล่งโต้ง
ข้อที่สองลอนจ้อน

แล้วก็มีกระดูกหมูใช่ไหม
คือมันเดาไปทางไหนดีนะป้าดา

อะไรจ้องจ้องอยู่เนี่ยบอกมาที่อะไร
ลั่นจัง ขอเดาแล้วแหละค่ะ ข้อหนึ่ง เดาว่า
ค่ะโล่งโต้ง อ้าวตอบแล้วนะคะข้อหนึ่งโล่งโต้งค่ะ
เป็นคำตอบที่ คุณผู้ชมชาว

วิเคราะห์ของเราถึงกับไปไม่เป็นเลยล่ะจนต้อง
เดาเอาสถานเดียว แล้วโล
โต้งจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้ป้าดา
ได้โล่งใจหรือไม่มาฟังเฉลยกันครับ ถูกครับ โอ้จะเป็นลมแล้วเป็นลมแล้วโอ้ยตายแล้วสุดๆ โล่งโต้งเนี่ยนะครับมันคือเส้นหมี่น้ำใส
ใส่กระดูกหมูใส่หมูแดง
ใส่กุ้งชุบแป้งทอด ลูกชิ้นปลาและเต้าหู้ โห
ถือว่าเป็นอาหารถิ่นของชาวจังหวัดสุราธานี

แล้วจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวชามนี้เนี่ยนะครับ
มันอยู่ที่น้ำซุปที่หวานน้ำต้มกระดูกหมูอย่างเข้มข้นเลย
และแม้กระทั่งตุ๋นแม้กระทั่งเนื้อหมูอะ
ที่อยู่ในจานเนี่ยแทบละลายในปากเลย
พิเศษมากๆคือมีที่เดียวนี่แหละที่สุราษฎร์นะคะ ใช่ครับ

ถูกมันทั้งสามข้อนี่แหละรับไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เออ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ป้าดาจ๋า พื้นเพเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ? จ้า
หลานย่าโมจ้า จ้า เหรอจ๊ะ อยู่อำเภออะไร

ไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะมาทำงานมากกว่า
อ่าส่วนใหญ่จะทำงานเนาะแล้วเคยไปวัดที่นั่นไหมคะ
โอ้ยวัดบ้านเจ้าของก็ยังไม่ได้ไปเลย

ป้าดาเคยเห็นไหม ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลย ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง
โคราชวัดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มีอุโบสถที่สวยมากๆ นี่แหละ
ผู้ออกแบบเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้เป็นทรงเรือสัมเภานะครับ
เพื่อให้เป็นดั่งภาษณะที่จะนำคนเนี่ยไปสู่นิพพาน
ทางเข้าอุโบสถที่วัดนะคะมีรูปปั้นลิงอยู่ด้วยนะ

ปิดจมูกปิดปากปิดหูไม่ให้ได้ยิน
ไม่ให้ได้ยินเสียงใครอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
รูปปั้นลิงปิดปากปิดหูหน้าทางเข้าอุโบสถวัดสารลอย

ข้อที่หนึ่งถือศิลปิดวาจา
ข้อที่สองไม่สนใจคนวิจารณ์
อันนี้ก็เปรียบเสมือนสื่อให้บอกว่า

เราจะต้องไม่รับรู้เรื่องราวของโลกภายนอก

ปิดปากคือห้ามพูดห้ามนินทาห้ามว่าร้ายคนอื่น

เรามาอยู่ในวัดนะเราต้องสำรวม

บอกว่าลิงปิดปากปิดหู

น่าจะเป็นข้อสองไม่สนใจคนวิจารณ์
จะไปทำไมล่ะข้อสองพามาข้อหนึ่งเนี่ย
รูป ปั้น ลิงปิดปากปิดหูว่า ข้อสองนะ

สงสัยที่ไปทางแหละกูดูแล้ว

ขอตอบข้อสองไม่สนใจคนวิจารณ์ค่ะ

ข้อนี้ก็หินเหมือนกันนะครับนี่
แม้แต่คนโคราชแท้ๆหลายคนก็อาจจะไม่รู้
อ้าวแล้วเจ้าลิงตัวนี้จะมีความหมายว่าอย่างไร
ป้าดาจะคว้าเงิน สองหมื่น บาทไปได้หรือไม่

ถูก
กครับ

การออกแบบรูปทรงอันแปลกประหลาดของอุโบสถหลังนี้

ตอนที่ออกแบบตกแต่งมาใหม่เนี่ยนะครับ
รู้สึกว่าจะมีคำคนวิจารณ์ว่าออกแบบแปลกอะไรเนี่ย

ก็เลยได้สร้างปฏิมากรรมก็คือ
รูปลิงเนี่ยปิดทั้งปากและปิดทั้งหู
นะฮะหน้าทางเข้าอุโบสถเลยนะครับ
เพื่อสื่อให้รู้ว่าตั้งใจสร้างอุโบสถ
โดยที่ฉันไม่สนใจคำวิจารณ์นะครับ

สรุปเลยนะคะป้าดานะตอบถูกสี่ข้อนะคะ
ได้เงินรางวัลไป สองหมื่น บาท

ไถ่ของสำเร็จด้วย

แบบนี้เราคงจะหยุดพักไม่ได้เสียแล้วล่ะ

มาเล่นเกมตั๋วจำนำโชคกันต่อแบบยาวๆไปเลย

เรามามอบรอยยิ้มให้กับคนทางบ้านกันก่อนครับ

ที่รายการไปถ่ายของให้ในวันนี้ได้แก่
คุณลุงสุชินจากจังหวัดนครปฐมครับ
คุณลุงสุชินเป็นแฟนรายการที่มีอายุมากถึง เจ็ดสิบหก ปี
แกส่งจดหมายเข้ามาเล่าให้ฟังว่า
อยากจะไปถ่ายนาฬิกาที่ลุงได้มาเป็นของขวัญ
ซึ่งลุงจำนำไว้นานมากแล้ว
แต่ยังไปถ่ายออกมาไม่ได้สักที

ทางรายการขอมอบของขวัญให้กับแฟนคลับวัยเก่าแบบลุง
โดยการไถ่นาฬิกาให้ไปเลย

หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
มือรัวๆและแรงๆไปเลย

เห็นรอยยิ้มนะครับยินดีด้วยนะครับ
เนี่ยหลายคนส่งเรื่องราวมาได้เลยนะ
และหลายคนก็อาจจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ด้วย

เราเล่นกันต่อเลยในช่วงโตจำนำโชค

เพราะว่าถ้าเล่นปุ๊บป้าจาก สองหมื่น ป้านะ
จะเบิ้ลอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาทเล
ย

เกมต่อไปนี้นะเคยใช้ไม้แขวนเสื้อไหม
ใช้แขวนเสื้อเวลาเราขายของเงี้ย
ขายเสื้อผ้า ขายออนไลน์เหรอ?

แม่ฟาดตลอดเลยตอนเด็ก
แต่เกมนี้ไม่เกี่ยวกับการตีลูกด้วยไม้แขวนเสื้อนะคะ
ครับ ไม่ยากแน่นอนรับรองว่าเคยทำ

และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคในเกม
คุณแม่บ้านน่าจะเคยประสบปัญหากับเหล่าไม้แขวนเสื้อ
ที่พันกันเป็นพันละวันอยู่ในตะกร้าแบบนี้
ฮ่าและผู้จำนำต้องแยกไม้แขวนทุกอัน
และนำไปแขวนที่ราวภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าไปเลย จริงด้วยอย่างที่แม่เบ้นบอกเอาไว้กติกาการแข่งขันไม่ยาก
ขอให้ทำสำเร็จนะครับถ้าพร้อมแล้ว

เทเลยแม่เทแม่เทเทเทเทเทเทเทกับพื้นเลยกระจายแม่กระจายกับพื้นเทกับพื้น
แม่ไม่ถูกด้าน ทำให้ถูกด้าน อุ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย

แม่หันให้ถูกด้านหันให้ถูกด้าน แขวนแขวนแขวนเร็วเร็วเร็ว
ข้างเดียวกันไว้เลย เร็วๆย้ายพร้อมกันเร็วเร็ว

เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว รูดไว้รูดไว้
หมดแล้วหมดแล้ว
เร็วเร็ว

เร็วเร็วเร็ว ขยับที

ล่ะสิครับถึงกับกุมขมับกันเลย
ไม่รู้ว่าเพราะหน้ามืดหรือกลัวไม่ทันเวลากันแน่
แต่ก็แยกไม้แขวนได้ครบแล้ว แต่เวลานี่สิครับ จะทัน หนึ่งร้อย วินาทีหรือไม่
บอกเลยว่างานนี้เดิมพันด้วยเงินเกือบครึ่งแสนชนะป้าดา สู้ๆ
มาลุ้นกันนะครับว่าภารกิจนี้ป้าดาทำได้หรือไม่ได้ครับ
เราอยู่กับป้าดาผู้จำนำจากโคราชที่

แล้วไม่แขวนจะแสลงใจ หรือทำให้ดีใจ เรามาลุ้นกันครับ
เหมือนง่ายเนอะไหวไหม

มาลุ้น คิดว่าทำได้ไหมอะ

คุณแม่คุณพ่อจ๋ามาลุ้นกันนะครับว่าภารกิจนี้ป้าดาทำได้หรือไม่ได้ครับ
และเวลาที่ป้าดารอคอยก็มาถึง ไม่ว่าความกดดันจะถาโถมมามากแค่ไหน
หนทางเดียวคือต้องสู้ สู้ให้สุดใจเพื่อเงิน สี่หมื่น บาท
แต่ภารกิจนี้จะทันเวลาหรือไม่ เรามาลุ้นกันครับ

ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว

ครัวนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเป็นที่พึ่งของลูกของหลานด้วย
กับเงินจำนำอีก ห้าพันห้าร้อย บาทวันนี้นะคะรับไปทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ที่สำคัญ
ชื่นใจนะเบ้นเนาะมีความสุข
รายการของเรานะฮะรายการเกมรับจำนำนั้น
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
เพียงคุณสามารถมีของอะไรก็แล้วแต่นะครับ

คุณก็จะได้ราคาสุดพิเศษแบบนี้

เกมรับจำนำนะคะ ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็น
เบนกับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ จ้ะ

แกเอาเงินที่ไหนไปซื้อเหล้ามาเลี้ยงเพื่อนฮะ

โอ้โหก็อยู่กันมาตั้งนานนี่ลูก

อยู่มันเขาไม่ได้มันเออเราก็ต้องไปนะ

ลุงเลินตอบแกให้ชื่นใจหน่อยสิครับ

เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
แว่นตาที่พ่อซื้อให้จ้า
ทำได้หรือไม่ได้ครับ